มือถือเลยนะ แล้วดูคลิปนี้พร้อมๆกันผู้ชายคนนี้ไปจอดรถทับทางม้าลาย ครับ
ค่ะ เขาโดนตำรวจล็อกล้อครับ ตำรวจเนี่ยก็อยู่ข้างหน้าเขาเลยนะ
แต่เขาถ่ายแล้วเขาด่าตำรวจคุณผู้ชมคอมเมนต์มาบอกหน่อยว่า
ตัวเขาเนี่ยผิดหรือตำรวจผิด ผมรู้ว่าผมเหยียบเส้นแดง
ผมถอยให้ได้คุณก็บอกสิครับว่าผมถอยได้อะ คุณล็อกล้อผมทำไมเนี่ย
เขาบอกกันหากินแค่นี้แหละครับ
ผมแค่คุยงานแป๊บเดียวก็ผมนั่งอยู่ในรถเนี่ยก็แค่บอกว่าเอ้ย

โอ้ยหากินแค่นี้เหรอครับ คือตอนนี้ตอนนี้ส่วนตัวผม เออ
ผมไม่ได้เป็นห่วงเรื่องคดีจราจรแล้วผมเป็นห่วงเรื่องหมินประมาท
หมิ่นประมาทเจ้าพนักงาน ผมห่วงตรงนี้แล้ว พี่เบิร์ตสิ่งที่ตามมา
น้ำแข็งว่าทัวร์มันน่าจะมาลงกระแสมันอาจจะตีกลับหรือเ
เพราะว่าตอนแรกต้องบอกนะว่าผู้ชายคนนี้เขาเอาคลิปมาลง
แต่ทำไมเหมือนกระแสมันจะตีกลับไปที่ตัวผู้ชายคนที่เอาคลิปมาลงยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
คืออย่างนี้ตัวผู้ชายเขาถ่ายคลิปนี้ใช่ไหม
มาแชร์ต่ออีกทีนึงเอาไปลงในทวิตเตอร์ครับ แล้วเขียนข้อความนี่ทางซ้ายนี่
ถ้าทุกคนคิดแบบนี้กฎจราจรก็คงไม่ต้องมี
แถมยังกล้าลงคลิปประจานตัวเองอีก ต้อง ใช้คำว่าอะไรโง่ขนาดไหน
คือเขาตัดเพาะไงเขาตัดเพราะว่าเฮ้ยเตือนก็ได้อันนี้
คือตัดเพราะทำไมต้อง เขาคุยงานอยู่ในรถแป๊บเดียว คือผมไม่ได้จอดรถแล้วผมลงไปไหนอะ
คุณตำรวจมาเห็นรถผมอยู่ข้างเห็นผมอยู่ในรถอะ
บอกผมหน่อยสิไม่ต้องถึงขั้นล็อกล้อได้ไหม
แต่คุณผู้ชมตอนที่เขาอัดคลิปคุณเห็นสังเกตอะไรไหม
ตำรวจนิ่งมาก ตำรวจยังคงแบบเขียนใบสั่งอยู่ ใช่
ปล่อยไปไม่เขียนใบสั่งอ้าวละเว้นปฏิบัติหน้าที่หรือเปล่า
เออเขาก็ต้องทำตามหน้าที่หรือเปล่า